มาค่ะคุณผู้ชมมาทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ
สำหรับการประกาศราชกิจจานุเบกษายกระดับมาตรการ
สีแดงเข้มหรือว่าพื้นที่ที่ต้องระมัดระวัง
เป็นพิเศษเดี๋ยวอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ
เน้นๆเนี่ยสิบจังหวัดด้วยกัน
มันจะมีบางข้อที่บังคับใช้ในหกจังหวัด
และบางข้อบังคับใช้ทั้งสิบจังหวัด
เอาสิบจังหวัดมีกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานี
สมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลานะคะ
แต่สี่จังหวัดที่อาจจะไม่เหมือนกันเนี่ย
ก็จะเป็นนราธิวาสปัตตานียาลาและสงขลาที่จะแยกให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะ
แต่เรื่องที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นตัวเลขเป็นเรื่องที่น่าตกใจอีกหนึ่งวัน

นี่รายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้ค่ะ เก้าพันสามร้อยยี่สิบหก รายค่ะ
ติดเชื้อทั่วประเทศ เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายในเรือนจำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งประเทศตอนนี้ สามแสนแล้วนะคะ สามแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสอง ราย
ผู้เสียชีวิตวันนี้จำนวนสูงถึง เก้าสิบเอ็ด ราย
เป็นจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดนับตั้งแต่การแพร่ระบาดในไทยค่ะ
ส่วนจำนวนผู้หายกลับบ้าน สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด รายยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อเลยนะคะ
มาดูประกาศจากราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้เผยแพร่ข้อกำหนดออก
ตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
ให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานี
สมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลานี่คือสิบจังหวัดกลุ่มนี้
กลุ่มสิบจังหวัด ห้ามออกจากเคหสถานระหว่างสามทุ่มถึงตีสี่นะคะ
ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบสี่วันยกเว้นมีเหตุจำเป็น
ขณะเดียวกันมีบุคคลที่ได้รับการยกเว้นค่ะผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์
การขนส่งสินค้าเพื่อประโยชน์ของประชาชน อันนี้เป็นการบังคับนะคะ
ฝ่าฝืนมีความผิดต้องระวังโทษตามพรกฉุกเฉิน
นอกจากนี้นะคะการประกาศเคอร์ฟิลล์ในสิบจังหวัดที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
แบ่งย่อยออกมาหกจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดสูง
กรุงเทพปฐุมธานีสมุทรประการสมุทรสาครนนทบุรีนครปฐม
จังหวัดนี้มีการเพิ่มมาตรการการจำกัดการเคลื่อนย้าย
และการจำกัดการรวมกลุ่มบุคคลด้วยนะคะ
อกจากนี้ให้ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค

ร้านสะดวกซื้อก็ต้องปิดโต้รุ่งก็ต้องปิด
คือปิดสองทุ่มจนถึงตีสี่ของวันถัดไปค่ะ
ห้างสรรพสินค้าคือตอนนี้เรายังได้ยืนเดินอยู่นะ

ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอล
เปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ต

เปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารและเครื่องดื่ม
ธนาคารเปิดได้สถาบันการเงินเปิดได้
ร้านขายยาเวชพันธุ์อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสาร

เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพก็มีบางห้าง
ที่เขาเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนนะคะ
เปิดได้แต่ว่าเปิดได้สองทุ่มนะคะ
ร้านอาหารหรือเครื่องดื่มห้ามบริโภคอาหารหรือสุรา
ก็คือในร้านเนี่ยห้ามแล้วก็เปิดได้จนถึงสองทุ่ม
ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการติดโรค นวด สุขภาพต่าง
สปาสถาบันเสริมความงาม
ระบบขนส่งสาธารณะเปิดให้บริการจนถึง
ขออภัยนะคะเปิดให้บริการจนถึงสามทุ่ม
และจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งก็คือช่วงประมาณตีสี่นั่นเองนะคะ
ห้ามการรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคม
ที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่การประกอบอาชีพ
หรือกิจกรรมตามประเพณีรวมกันเกินห้าคน
ก็คือทำงานที่บ้านมากที่สุดแล้วแต่บริษัทจะพิจารณานะคะ

มาตรการช่วยเหลือเยียวยาหลายคนมองถ้าควบคุมแบบนี้แล้วเยียวยาล่ะ
เรื่องของการเยียวยาจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมข้อมูลเพื่อเสนอให้กับภาครัฐต่อไป
โดยมาตรการทั้งหมดนี้ให้มีผลวันจันนี้นะคะสิบหกกรกฎาคมเป็นต้นไป
โศกสวบคขอให้ประชาชนและเจ้าของกิจการร่วมมือในมาตรการครั้งนี้
ฟังเสียงคุณหมอทวีสินค่ะ
ครั้งนี้เราเลือกวิธีการล็อกดาวน์เฉพาะพื้นที่ขอความร่วมมือทุกท่าน
เพื่อที่จะได้ใช้เวลา สิบสี่ วันนี้ในการพิสูจน์ความร่วมไม้ร่วมมือกันของพี่น้องชาวไทยกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่เราจะได้สู้กับไวรัส แล้วก็หลัง สิบสี่ วัน ก็ขอได้เป็นภาพที่เราจะได้เห็นข่าวดีนี้ด้วยกันนะครับ
มาตรการทั้งหมดนี้นะคะเริ่มวันจันทร์ที่สิบสองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
ทีนี้พอเรื่องมีมาตรการต่างๆออกมาแน่นอนคนก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะจะเดินทางข้ามพื้นที่ได้หรือไม่ยังไงเนี่ย
บรรยากาศการเดินทางออกจากกรุงเทพวันนี้ก็เลยมีจำนวนที่ค่อนข้างจะมากหน่อย
แล้วทางเจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็เลยต้องไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง
เพื่อตรวจตราการเดินทางที่จะข้ามพื้นที่ไปมาเพราะมันจะยิ่งทำให้การระบาดเนี่ยแพร่กระจายออกไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ที่ด่านตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า บริเวณนวนคร
อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อจากจังหวัดปฐุมไปยังภาคเหนือและภาคอีสานด้วย
ทหารเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มาตั้งด่านตรวจคัดกรองรถขาออกจากปทุมค่ะ
ส่วนใหญ่จะสุ่มตรวจรถโดยสารอย่างเช่นรถโดยสารท้องถิ่นรถตู้โดยสาร
เว้นระยะห่างในรถหรือไม่หรือว่าทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่านะคะ
ขณะที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพทก็ออกประกาศแนวปฏิบัติค่ะ
กรณีที่สบคจำกัดการเคลื่อนย้ายและดำเนินกิจกรรมในระบบขนส่งสาธารณะให้มากที่สุดเนี่ยนะคะ
กพทก็เลยกำหนดให้จำกัดการบินในระหว่างช่วงเวลาสามทุ่มถึงตีสี่ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก่อนออกบัตรโดยสารสายการบินจะตรวจสอบเอกสารของผู้โดยสารตามมาตรการป้องกันโรคของจังหวัดปลายทางอย่างเคร่งครัด
ถ้าตรวจสอบพบว่าเอกสารไม่ถูกหรือไม่ครบ อาจจะพิจารณาระงับการออกบัตรแก่ผู้โดยสารรายนั้น โดยให้ทางสายการบินค่ะ
ต้องจัดที่นั่งในเครื่องบินคำนึงถึงมาตรการเว้นระยะห่างแจ้งเตือนผู้โดยสารกรณีเป็นผู้ป่วยยืนยันหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องงดเดินทาง
ถ้าฝ่าฝืนอาจได้รับโทษตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ เริ่มตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
ทางด้านของสายการบินไทยแอร์เอเชียประกาศระงับการให้บริการเส้นทางบินภายในประเทศชั่วคราวแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เลย
โดยจะกลับมาให้บริการเส้นทางในประเทศอีกครั้งคือ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปสำหรับคนที่สำรองที่นั่งไว้แล้วก็สามารถเปลี่ยนเที่ยวบินหรือขอรับเงินคืนเป็นวงเงินเพื่อซื้อเที่ยวบินเดินทางในครั้งต่อไปได้นะคะ
ส่วนทางด้านบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสค่ะขานรับมาตรการเหมือนกันประกาศในเส้นทางภาคใต้หยุดเดินรถทุกเส้นทาง
ภาคเหนือจะให้บริการเดินรถแค่ สาม เส้นทาง คือกรุงเทพไปคลองลานหล่มสักอุตรดิตถ์วันละหนึ่งเที่
ยวนะคะก็คือวิ่งไปกลับนี่แหละส่วนภาคอีสานภาคตะวันออก
เปิดให้บริการสิบเส้นทางคือจากกรทม จะไปหนองบัวลำพู
นครพนม เลยเชียงคาน สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี
มุกดาหาร รัตนบุรี ตราด ให้บริการวันละหนึ่งเที่ยววิ่ง
ก็คือไปกลับเหมือนกันนะคะแล้วก็กรุงเทพสระบุรี
ให้บริการวันละห้าเที่ยววิ่งไปกลับเนี่ยค่ะ ผู้โดยสารที่จองตัวล่วงหน้าไว้แล้ว
ระหว่าง สิบถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็สามารถจะติดต่อ
ขอเลื่อนการเดินทางหรือว่าขอคืนเงินได้เต็มราคาด้วยนะคะ
นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภา
หอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าหอการค้าไทยเนี่ยเห็นด้วย
เสี่ยงสิบจังหวัด ซึ่งมันก็แน่นอนว่ากระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ของประชาชนค่ะแต่เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อที่รุนแรงมากในตอนนี้
ก็เป็นสิ่งที่ควรทำแล้ว อย่างไรก็ตามประเมินว่า สิบสี่ วันนี้เนี่ย
สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยรวมประมาณ ห้าหมื่น ล้านถึงแสนล้านนะคะ
ซึ่งรัฐบาลอาจจะต้องใช้เม็ดเงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบเพิ่มขึ้นเพื่อชดเชยกับความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ ค่ะพูดถึงการเยียวยาเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบยาวนานต่อเนื่องเกือบ